ซึ่งทางด้านของตำรวจกองปราบก็จับนางกิมเองเป็นพี่สาวของหญิงไก่ค่ะ
ฐานแอบอ้างสถาบันเบื้องสูงหลอกเงินผู้เสียหายกว่า สาม ล้านบาท
บอกว่าจะนำไปถวายเบื้องสูงแต่พอได้เงินแล้วเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปใช้ส่วนตัวแล้วก็ยังปลอมเอกสารสำนักพระราชวังไปมอบให้ผู้เสียหายแทนนะคะ
นางกมลทัศน์ธนทรโคสิจิระหรือกิมเองผู้ต้องหาคดีหมิ่นเบื้องสูงตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ร่วมกันช่อกงร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอม
ถูกนำตัวมาสอบปากคำที่กองปราบปรามหลังชุดสืบสวนจับกุมได้ที่จังหวัดนครสวรรค์
โดยมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความว่าถูกนางกมลทัศน์
หลอกเอาเงินจากผู้เสียหายกว่า สาม ล้านบาท
อ้างบอกว่านำเงินไปถวายเบื้องสูงแต่สุดท้ายก็ไม่ได้นำเงินไปถวายจริง
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
นางกิมเองนั้นเคยให้สัมภาษณ์กับโทรทัศน์แห่งหนึ่ง
ว่าเคยตามเสด็จพระราชดำเนินไปที่ห้วยห้องไคร้จังหวัดเชียงใหม่
และไปปรากฏตัวในงานปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดราชบุรี
พร้อมสร้างภาพให้ผู้คนหลงเชื่อว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับชนชั้นสูง
จากนั้นก็ชักชวนให้ร่วมทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสต่างๆ
มีผู้เสียหายหลงเชื่อจำนวนหลายรายมูลค่ากว่า สองล้านเก้าแสนบาท
ภายหลังจากโอนเงินให้แล้วผู้ต้องหาก็จะทำหนังสือ
ทรงขอบคุณที่อ้างว่าออกโดยสำนักพระราชวัง ส่งให้กับผู้ที่หลงเชื่อ
ซึ่งต่อมาตรวจสอบพบว่าเป็นของปลอม
พนักงานสอบสวนจึงรวบรวมพยานหลักฐานและออกหมายจับค่ะ
ขณะเดียวกันตำรวจยังเข้าตรวจค้นคอนโดหรูของนางกิมเอง
ภายในซอยลาดพร้าวหกสิบพบวัตถุมงคลวัตถุโบราณมีค่าจำนวนมาก
อย่างเครื่องถ้วยชามเบนจรงงาช้างดาบแล้วก็รูปปั้น
โดยตำรวจได้ตรวจยึดเอกสารเกี่ยวกับงานของเบื้องสูง
นางกิมเองไปมีส่วนร่วมในงานถวายของแด่เบื้องสูง
และของมีค่าบางส่วนซึ่งมีตราสัญลักษณ์
ซึ่งนำไปตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของทำปลอมแปลงขึ้นมาหรือไม่นะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาความผิดในคดีหมิ่นเบื้องสูงตามมาตรา ร้อยสิบสอง
พร้อมกับรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อจะหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดี
ตำรวจยังคงเชื่อว่ามีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ถูกหลอกลวง